ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาธค่ะ
เป็นรถพุ่งไปชนกับเสาไฟครับคือชนแรงจนถึงขั้นที่รถเนี่ย
ฉีกเป็นชิ้นชิ้นเลยนะคะคนขับถูกอัดติดกับโคนเสาไฟอะค่ะ
ผู้เสียชีวิตเขาเป็นนักร้องนะคะเป็นนักร้องที่วงดนตรีเขาเล่นตามผับ
อยู่ในพื้นที่นครสวรรค์เขาเป็นคนนครสวรรค์นะคะ
แต่ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยคือเขาไปเล่นดนตรีในอีกพื้นที่หนึ่ง
แล้วก็กำลังเดินทางกลับระหว่างทางคุยโทรศัพท์กับแฟนนะ
แฟนสาวได้ยินเสียงดังโครมแล้วสายตัดไปเลยอะ โอ้โห
แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพรถนะคะ รถฉีกเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายอัครชัยมั่นนวลหรือไอซ์ค่ะเป็นนักร้องนำวงดนตรีที่ชื่อว่าอเมซอน
เขาก็เล่นตามผับหลายแห่งนะคะอายุเพิ่งยี่สิบสามเองนะคะ
กู้ภัยก็นำร่างของเขาขึ้นมา นี่ค่ะ อุบัติเหตุแรงมาก
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูร่องรอยของรถนะคะที่เสียหลักตกขอบถนนเนี่ย
จะมีร่องรอยเป็นทางยาวเลยสามสิบเมตร เนี่ยคุณผู้ชมคะสภาพรถที่ดึงขึ้นมา
คือรถไปชนกับโคนเสาไฟฟ้า รถเก๋งคือฉีกออกเลยนะคะ
ร่างของในไอซ์ถูกอัดติดอยู่กับโคนเสาไฟเสียชีวิตคาที่
กระโหลกศีรษะแตก แล้วก็มีรถเก๋งโตโยต้าอัลติสสีดำ
พุ่งเข้าไปในพงหญ้า จำสภาพรถแทบไม่ได้
เพื่อนของไอซ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะคะเขาไปร้องเพลงที่งานเลี้ยงที่
รีสอร์ทในอำเภอมโนรม พอเลิกงานก็ขับรถไปหาเพื่อน
ที่ร้านอาหารในตัวเมืองชัยนาฏ แล้วก็ขอแจมบอกขอร้องเพลงหน่อย
เพลงสุดท้ายที่เขาร้องก่อนเสียชีวิตคือเพลงแฟนเก่า
ของวงลาบานูน อืม นี่ค่ะ ร้องเพลงเสร็จ
บอกเพื่อนว่าขอตัวกลับก่อนนะผ่านไปแค่ยี่สิบนาที
คุณผู้ชมนี่นะคะตอนที่เขาร้องเพลงนะคะ
เป็นนักร้องนำนะฮะพอร้องเพลงเสร็จค่ะ
บอกเพื่อนว่าขอกลับนะผ่านไปยี่สิบนาที
แฟนสาวของไอซ์โทรไปบอกว่า
คุยโทรศัพท์กับไอซ์อยู่ครับไอซ์กำลังขับรถ
กำลังจะกลับบ้านในอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
คุยกันอยู่แล้วได้ยินเสียงดังตู้ม แล้วสายตัดไปเลย อ่า
แฟนสาวก็ร้อนใจนะคะ ก็เลยโทรหาเพื่อนของไอซ์ครับ
ก็เลยบอกว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่แน่เพื่อนที่อยู่ในชัยนาธเนี่ย
ออกตามหาหน่อยเพราะว่าไอซ์เพิ่งออกมาจากพื้นที่จังหวัดชายนาฏ
น่าจะยังอยู่ตรงนั้นเพราะว่าขับออกมาแป๊บเดียวก็โทรหาแฟน
เพราะแฟนเขาอยู่นครสวรรค์ เขาจะกลับนครสวรรค์
แต่มันได้ยินเสียงดังโครมแล้วสายตัดไปก่อน ครับ
ก็โทรหาเพื่อนว่าเออเพื่อนลองออกตามหาหน่อย
ดูหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะ
เพื่อนก็ออกไปดูว่าเอ๊ะไอซ์ไปจอดรถนอนตามปั๊ม
ตามอะไรไหมสุดท้ายมารู้ว่าเกิดอุบัติเหตุนี้ค่ะ

กับน้องไอซ์ ว่าขับรถเบานะเป็นห่วงอะไรประมาณนี้
แล้วก็แฟนเขาเนี่ยได้ยินในเสียงมือถือที่คุยเนี่ยว่าดังตึ้มอะไรอย่างนี้
แล้วก็เลยให้เราเนี่ยช่วยตามหาหน่อย
เราก็เลยขับรถตามหากันเราไม่เจอ
เราไม่เจอเราไปเจออีกเคสหนึ่ง ใช่ ไม่ใช่น้องไง
คิดว่ามันคงจอดนอนในปั๊มแล้วมันมันพูดอะไรไม่ออกครับ
มันน้องคนหนึ่งที่เรารู้จักแล้วมันคุกคีมัน รู้นิสัยใจคอนิสัยดีด้วย
แล้วก็ไม่เคยก้าวร้าวไม่เคยอะไร

ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านในพื้นที่ตำบลหนองพิกุล
อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
พ่อและญาติพี่น้องรวมถึงเพื่อนวงดนตรีอเมซอน
ก็ไปรอรับศพ ร่วมพิธีรดน้ำศพด้วยความโศกเศร้าค่ะ
คุณยายของไอซ์ค่ะอายุแปดสิบแล้วนะคะ
นี่คุณพ่อนะคะคุณยายเนี่ยร้องไห้เสียใจมาก
เพราะว่าก่อนที่ไอซ์จะเสียชีวิตก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคะ

ยายได้คุยก่อนที่ไอซ์จะไปร้องเพลงจะไปทำงานที่ชัยนาธนะคะ
ยายบอกไม่คิดเลยว่าหลานจะมาอายุสั้นแบบนี้เพิ่งอายุยี่สิบสามเอง
ทีมข่าวได้คุยกับแฟนสาวของไอซ์นะคะ
อายุสามสิบสี่เธอยังช็อกอยู่เลย
บอกว่าขออนุญาตก็แล้วกันไม่สะดวกให้ข่าวจริงยังทำใจไม่ได้
นี่คือหน้าตาของไอซ์ผู้เสียชีวิตนะคะภาพขวามือนะคะ

คือมันมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้
ว่าไอซ์เนี่ยโทรศัพท์หาเธอแล้วก็เป็นลักษณะของวีดีโอคอร์

คือถ้าวีดีโอคอร์นี่ต้องเห็นหน้าแล้วคุยกัน

คือมันเป็นประเด็นที่ว่าถ้าเปิดวีดีโอคอร์
มันจะทำลายสมาธิในการขับรถหรือเปล่า
จะต้องมองหน้าคุยกันผ่านหน้าจอมือถืออย่างนี้ค่ะ
แฟนสาวยืนยันว่าเป็นการคุยกันในลักษณะของการเปิดลำโพง

เพราะทุกครั้งเวลาไอซ์กำลังจะขับรถกลับบ้าน
แต่ถ้าถามถึงลางสังหรณ์
บอกว่าสองวันก่อนเกิดเหตุ
ไอซ์จะขอไปที่ไหนสักที่นึงแหละ

แต่ไอซ์พูดว่าขอไปครั้งเดียวนะ

แต่พอมานึกย้อนกลับไปเออจริงด้วย
ไอซ์เคยพูดประโยคแบบนี้กับเธอนะคะ
ที่ผ่านมาไอซ์ก็ขับรถค่อนข้างเร็ว

ตอนคุยโทรศัพท์กันยังเตือนเลย

ก็เล่าให้ฟังว่าไอซ์เป็นลูกชายคนกลาง
เป็นเด็กมีพรสวรรค์เรื่องการร้องเพลง

ทำงานหาเงินช่วยเหลือครอบครัวมาโดยตลอด
ก่อนที่ไอซ์จะออกจากบ้านไปทำงาน
แม่บอกว่าก็ชวนไอซ์กินข้าวนะ

ไอซ์บอกว่าเดี๋ยวต้องรีบไปไปร้องเพลงไปชัยนาธ
พอตีหนึ่งกว่าก็จะออกมา

เวลากลางคืนผับเลิกเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่เอ๊ะทำไมรอแล้วรอเล่าลูกไม่มาสักที
มารู้อีกทีก็คือรู้ว่าลูกไปประสบอุบัติเหตุค่ะ
ตีหนึ่งก็ออกมาดู ว่า ลูกกลับยัง

แม่วนหาอยู่พักนึงแต่เห็นแล้วตรงนั้นน่ะ
ว่าเป็นรถมีอุบัติเหตุแต่ไม่เห็นรถเก๋ง
เห็นแต่ตำรวจนิ้งก็คิดว่าคงไม่ใช่
ก็เลยวนไปนู่นสารกลางนู่นแล้วก็แฟนเขาบอก
เจอแล้วเจอแล้วทุกอย่างทำให้แม่หมด

ดูแลครอบครัว ดูแลครอบครัวดี
แม่รักลูก ให้ลูกหลับให้สบายไม่ต้องห่วงแม่

ไปคุยกับเพื่อนของผู้เสียชีวิต
นายภัยทูลจันบัตรเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของไอซ์
เขาเป็นมือกลองไฟฟ้า
เป็นสมาชิกวงอเมซอนวงเดียวกัน
ก็ร่วมกันก่อตั้งวงดนตรีขึ้นมา ห้าหก ปีแล้วอะค่ะ

บอกว่าไอซ์ตั้งความหวังกับวงดนตรีมาก

อยากจะให้ไปถึงจุดที่ออกทัวร์คอนเสิร์ต

ไอซ์เป็นเด็กนิสัยดีสนุกสนานเฮฮา
สร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนอยู่เสมอ
ที่สำคัญคือเคารพเพื่อนรุ่นพี่ทุกคน
คืนก่อนเกิดเหตุยังเล่นดนตรีด้วยกันอยู่เลย
ไอซ์ก็ยังมาหยอกล้อมาล้อเล่นกับทุกคน
แต่เพื่อนรุ่นพี่คนนี้บอกว่าเหมือนกับไอซ์
เหมือนกับไปเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนรุ่นพี่แบบ
มากกว่าวันอื่นนี่นะคะ
แล้วก็มีเรื่องที่น่าแปลกก็คือ
ทางวงเนี่ยมีการลงภาพถ่ายนักร้องนักดนตรีในวง
เพื่อโปรโมทงานที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้
แต่ปรากฏว่าทีมโปรโมทลงภาพคนอื่นครบหมด ครับ

ซึ่งไอซ์เป็นนักร้องนำไม่ควรลืม

แก้ใหม่ลงภาพใหม่เมื่อคืนวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมา

เช้ามืดเข้าสู่วันที่ยี่สิบหกอะค่ะ
ขยันแกะเพลงอะไรแกะเพลงอะไรอย่างนี้ร้องเพลงขยัน
เขาอยากจะผลักดันวงให้ไปไกลกว่านี้
ให้แบบวงมีชื่อเสียงเยอะอะไรครับ
เพื่อเพื่อนสมาชิกทุกคนจะได้มีงาน
เมื่อวานนี้ก็เล่นงานด้วยกัน

ตามปกติไอซ์จะเป็นคนชอบที่แบบว่าชอบหยอก
ชอบเล่นเดินไปแห่คนนู้นไปแห่คนนี้
เมื่อวานนี้เหมือนเขาแบบเหมือนแบบเขาเล่นกับทุกคนเยอะเกินไป

เล่นดนตรีหลุดกันแต่ก็ทุกทีจะหน้าบึ้งจะ
แต่ก็ไม่น่าบึ้งก็ยิ้มให้อะไรให้ครับ
เมืองต้นนะคะทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ก็อยากจะให้กรณีอุบัติเหตุของไอซ์
เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนด้วยค่ะ